ขณะที่ทางด้านของกองพันธหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่ง
ทหารจากกองพันธหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์จำนวนสี่ร้อยนาย
แปลอักษรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสเสด็จเถลิงถวันลายราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
โดยมีพันโทปกรณ์กิจคงประดิษฐร
ผู้บังคับการกองพันธหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งมหาเล็กรักษา
พปรรวมไปถึงตัวอักษรตัวเลขเจ็ดสิบและอักษรทรงพระเจริญ
ซึ่งในแต่ละท่วงท่าของการแปลอักษรมีความสง่างามและเต็มไปด้วยความรู้
สึกที่เปี่ยมล้นไปด้วยความจงรักภักดีของทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์
การแปลอักษรของกองพันธหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ในครั้งนี้
เนื่องในโอกาสมหามงคลทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีในวันที่ เก้า มิถุนายน
ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์จึงร่วมกันจัดกิจกรรม
เพื่อถวายพระพรและแสดงออกถึงความจงรักภักดีของทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ครับ